ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนดี

เอาล่ะช่วงนี้ผมได้รวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวเด็ดเอาไว้
ในประเทศไทยมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันดู
จะมีที่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างติดตามได้จากรายงาน
ที่แรกเอาใจคนรักธรรมชาติ
ไปชมความงดงามที่ธรรมชาติรังสรรค์ไว้
อย่างหินงอกหินย้อยที่ถ้ำแสงเพชร
อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
เป็นถ้ำขนาดใหญ่ภายในมีโพรงลึก
เป็นคูหาขนาดกว้างขวาง
ภายในสวยงามวิจิตรการตาไปด้วยหินงอกหินย้อย
ที่ยามต้องแสงจะสะท้อนเป็นประกายดุดดั่งเพชรระยิบระยับ
เลยล่ะค่ะ ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกค่ะ มาเที่ยวแล้วรู้สึกยังไงครับบรรยากาศ บรรยากาศภายในก็ดีค่ะ
เย็นดีแล้วก็สวยด้วย ครับเห็นหินงอกหินย้อยนี่ลักษณะเป็นอะไรฮะ
หินจะเป็นรูปช้างค่ะ คล้ายๆลักษณะเป็นช้าง
เป็นช้างแบบไหนครับ คิดว่าน่าจะเป็นแบบช้างเผือกเงี้ยค่ะ อืม

ลงใต้ไปเมืองร้อยเกาะที่จังหวัดสุราธานีกันบ้างค่ะ
แต่วันนี้เราจะไม่ไปทะเลเพราะที่นี่ก็มีน้ำผู้ร้อน
ที่ไหลออกมาจากภูเขาในพื้นที่หมู่หกอำเภอชายา
ซึ่งเป็นน้ำแร่ธรรมชาติสามารถรักษาโรคได้
โดยเฉพาะโรคผิวหนังปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ
และทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี
โดยส่วนมากชาวบ้านจะแช่อยู่กันจนใบหน้าขึ้นเลือดฝาดแล้วค่อยขึ้นจากบ่อ
ซึ่งตอนนี้ก็มีน้ำผู้สามบ่อโดยเป็นบ่อแช่น้ำผู้ร้อนสองบ่อ
มีทั้งในร่มและกลางแจ้ง
และอีกหนึ่งบ่อจะเป็นบ่อที่พักน้ำผู้ร้อนที่ไหลออกมาจากภูเขา
โดยสถานที่แห่งนี้มีทางเดินออกกำลังกายรอบบ่อ
รวมถึงทำที่จอดรถสาลานั่งพักผ่อนและร้านค้าขายของฝาก
นับว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแห่งใหม่ที่น่าไปลองค่ะ
ไปเที่ยวทะเลกันต่อค่ะที่หมู่เกาะไข่จังหวัดพังงา
ที่นี่ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหาดทรายสวยทะเลใส
แถมยังมีปลาเสือมาแหวกไหว้เล่นน้ำข้างตัวอีกด้วย
หมู่เกาะไข่เป็นหมู่เกาะเล็กตั้งอยู่ระหว่างเกาะภูเก็ตและเกาะยาวใหญ่
ประกอบไปด้วยสามเกาะคือเกาะไข่ในเกาะไข่นอกและเกาะไข่นุ้ยค่ะ
เกาะไข่ในและเกาะไข่นอกเป็นเกาะของเอกชนมีพื้นที่บนเกาะไม่กี่ร้อยตารางเมตร
บนเกาะมีหาดทรายเล่นน้ำได้น้ำทะเลใสแต่ไม่มีที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว
ใครที่สนใจจะต้องเดินทางไปเที่ยวแบบไปกลับเท่านั้น
ส่วนเกาะไข่นุ้ยเป็นหมู่เกาะเล็กๆไม่สามารถขึ้นเกาะได้โดยรอบมีโขดหินและปะการัง
ส่วนใครที่สนใจนะคะก็สามารถเดินทางไปได้จากจังหวัดพังงา
สามารถเหมาเรือจากท่าเรือเกาะยาวใหญ่ใช้เวลาเดินทาง สามสิบ นาที
และใครที่ไปจากจังหวัดภูเก็ตก็สามารถซื้อแพ็กเก็ตทัวร์แบบไปเช้าเย็นกลับ
โดยลงเรือจากอ่าวฉลองใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น
ยังอยู่กันที่จังหวัดพังงาค่ะนี่ก็คือจุดชมวิวเสม็ดนางซี
แหล่งท่องเที่ยวอันซีนอีกหนึ่งแห่งของจังหวัด เพิ่งเป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวไม่นานนัก
ความสวยงามของที่นี่ว่ากันว่าเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดแห่งหนึ่ง
จึงมีนักท่องเที่ยวมากมายแวะเวียนมาชื่นชมและซึมซับบรรยากาศ
ความสวยงามของพระอาทิตย์ที่แทรกตัวขึ้นมาจากด้านหลังหุบเขา
ตรงนี้สามารถมองเห็นทะเลในอ่าวพังงาที่มีหมู่เกาะเรียงรายกันอยู่สวยงามอย่างน่ามหัศจรรย์ค่ะ
ใครอยู่ใกล้ตรงไหนสะดวกไปที่จังหวัดอะไรก็อย่าลืมแวะเวียนไปเที่ยวกันนะคะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน